ช่วงนี้ฝนมันตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

เขาออกจากบ้านมาจับปูนาขาย

ปูนาช่วงนี้ขายดีเหลือเกิน

ช่วงนี้ฝนก็ตกต่อเนื่องมาสักพักนึงแล้วนะคะ
ก็เลยถือว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ซะเลยพากันออกจับปูนา
ในทุ่งนาแล้วก็บริเวณคลอง

หนึ่งในชาวบ้านที่ออกมาจับปูนาเขาบอกอย่างนี้ว่า
เขาเองเนี่ยสามารถจับปูนาได้วันละนะ

แต่ว่าช่วงนี้บริเวณทุ่งนาน

แล้วราคาขายก็ดีด้วย
ใช่ค่ะสำหรับราคานะ

ขายอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาท

ขายรวมอยู่ที่กิโลกรัมละ

ผู้ชมนะเพราะว่าจะบอกอย่างนี้ว่าปูนาเนี่ยมันอร่อยมันก็เลยเป็นที่นิยมของชาวบ้าน
แล้วช่วงนี้มันเยอะมันเป็นปูนาธรรมชาติมันจะมีความมันด้วย

ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมเออก็ถือเป็นการสร้างรายได้กับช่วงเวลาแบบนี้ จริง ค่ะ